คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการมีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพไปด้วยกันเลยนะคะจะมีผู้ชายสองคน
เหมือนกับเขาทะเลาะกัน แล้วก็วิ่งกันมาที่กลางถนนนะคะ ครับ
แต่มันทะเลาะกันถึงขั้นที่ฝ่ายหนึ่งเอามีดแทงอีกฝ่ายหนึ่ง
นี่ค่ะแล้วคนที่โดนมีดแทงอะมันโดนจุดสำคัญนะพี่อุ๋ย
คือมันตัดคั่วหัวใจ ใช่ค่ะ ผู้ชายคนหนึ่งเสื้อดำ โอ้นี่นะฮะ

คนเสื้อชมพูอะมีมีด ใช่ค่ะ แต่เขาก็พยายามสู้นะ
แต่เดี๋ยวจังหวะเขาคือเขาล่วงเนี่ยแล้วเขาก็โดนแบบเนี้ย
ถูกฟันไปกี่แผล ใช่ คือเขาเสียชีวิตเลยค่ะ
ล่วงลงไปแบบนี้นี่นะคะนี่เริ่มนี่เริ่มจับ
เริ่มจับแถวเอวแถวท้องแล้วนิ่งแล้วหยุดนิ่งแล้ว

คนละร้านแล้วก็ทะเลาะกัน
แล้วก็ถึงขั้นแบบ อุ้ยเอามีดไล่ฟันทะเลาะกันมา

คือเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
เที่ยงวันนี้ค่ะตำรวจสพบังพลีสมุทรปราการ

ไปตรวจสอบข้างร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
อยู่ในตลาดนัดเรือบินซอยบางปลาสี่สิบสามนะคะ
ก็พยายามจะปั๊มหัวใจคนที่โดนแทงโดนฟันนะคะ
นายปียพลจิวาลักษณ์อายุห้าสิบสี่เป็นชาวลบบุรี
ก็เป็นพนักงานร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าร้านสุวรรณภูมิ
ถูกนายณพัฒน์ฉัดพรมราชอายุสี่สิบเจ็ดเป็นชาวโคราช
เป็นพนักงานร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า อาร์ เอส บางปลา
เป็นพนักงานร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าคนละร้าน
แต่ก็อยู่ใกล้กันแต่ทะเลาะกัน
นี่คือคนที่ก่อเหตุนะคะเสื้อชมพูในคลิปภาพเมื่อสักครู่นี้
คือเขามีมีดไงแล้วก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นคลิป
คือพยายามจะฟันไปหลายทีใช่ไหมคะ

แต่มันมีจังหวะที่ไปโดนจุดสำคัญ
มันเข้าแบบสี่ข้างใต้รักแร้แล้วตัดคั่วหัวใจ

ทำให้นายปียพลเขาล้มฟุบไปเลย
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะช่วยเหลือนะ
นาทีได้นะพยายามจะปั๊มหัวใจพยายามจะช่วย
แต่คือช่วยไม่ทันเขาเสียชีวิตนะคะ
ก็นำไปตรวจสอบนำไปสอบปากคำด้วยที่สพบังพลี

ส่วนผู้เสียชีวิตเองเขาก็ตามคลิปภาพจะเห็นว่าเขาพยายามจะเอาหมวกกันน็อกมา

ทีนี้ค่ะตัวผู้ก่อเหตุบอกว่า

ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องกับผู้ตายที่ไปลงมือวันนี้ป้องกันตัว

บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะแทง ถือมีดสายไปสายมาแกว่งไปแกว่งมาป้องกันตัวเฉย

แต่ผู้ตายวิ่งมาจะมาทำร้ายเขาก็เลยโดนมีดที่เขาถืออยู่

ใช่พอผู้ตายพุ่งจะมาทำร้ายก็เลยโดนมีดเขาบอกแบบนี้
นี่สายไปสายมาไหม เออเขาบอกแบบนี้ค่ะ

มีจังหวะเขาล้มก็ยังจะไม่หยุดนะคะ

เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ก่อเหตุนะคะ
คือตอนแรกผมนั่งประกอบพัดลมอยู่ในร้าน
แต่เขานัดสิบเอ็ดโมงผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยครับไปเบิกของหน่อย
แต่ทางนี้เขาไม่พอใจเพราะมันเคยมีเรื่องกันมาก่อน

เรื่องนี้แหละเขาติดคุกบ่อยแล้วเขาเพิ่งออกคุกมา

แล้วเขาเขามีพักพวกเยอะ

ผมอายุผมนะครับอายุสี่สิบแปดครับ

ผมก็เลยเอาเอามีดมาบอกป้องกันตัว

เขาก็จะเขาก็แทงผมผมก็เอาเอาฟัน
แต่มันเป็นมีดเล็กมันฟันไม่เข้ามันฟันไม่นั่นหรอก

อายุเท่าไหร่นะคนที่ ห้าสิบกว่าครับ แล้วแทงเขาไปกี่รอบครับ อะไรนะ แทงเขาไปกี่รอบ ผมไม่ได้แทงครับ ผมตั้งอย่างนี้

เขาเข้ามาพอเขาเข้ามาปั๊บผมตั้งอย่างนี้เฉยแล้วเขาก็โดนครั้งเดียว นี่ผู้ก่อ
เหตุบอกแบบนี้ บอกตั้งมือไว้เขามาโดนครั้งเดียว ก็ให้ตำรวจเขาดูหลักฐานตรงนี้ไป อืม ทีนี้ค่ะลองไปดู
จากกล้องวงจรปิดเผื่อมีมุมอื่นนะคะ ว่าก่อนหน้านี้มันมีอะไร ครับ
นี่ผู้ก่อเหตุใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยนะคะเดินคุยโทรศัพท์อยู่นะคะ
แล้วก็วางโทรศัพท์ลงหลังจากนั้นถือมีดแล้วออกไปจากร้าน
ทีนี้ค่ะภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งระยะไกลหน่อย
ก็จะเห็นตัวผู้ก่อเหตุเดินออกจากร้านแล้วไปคุยกับผู้ตาย
ผู้ตายเขาใส่เสื้อดำนะคะครับตัวผู้ตายเขาก็เหมือนกับเขาถือไขควงแล้วก็มีหมวกกันน็อก
แล้วก็ทะเลาะกันอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะนี่สุดท้ายคือก็มีคนพยายามจะไปห้ามนะ
แต่เอาไม่อยู่เนี่ยจนตายไปเนี่ย เนี่ยจังหวะนี้คนมายืนดูกัน
ใช่คนก็พยายามจะห้ามแต่ด้วยความที่คนนึงมีมีดอีกคนนึงมีไขควง
แล้วก็ทะเลาะกันอย่างแบบโอ้โหชุนละมุนไงคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะก็คือหน้าร้านขนส่งพัสดุในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ก็มีการล้างคราบเลือดออกไปหมดแล้วนะคะทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนบ้านค่ะ
นางวีรวรรณอายุหกสิบห้าก็เล่าให้ฟังว่าผู้ตายก็เป็นลูกค้าที่ร้านขายของชำนี่แหละมาซื้อของเป็นประจำ
เคยเล่าให้ฟังว่ามีเรื่องกับผู้ก่อเหตุมานานแล้วผู้ก่อเหตุชอบเอาเรื่องไปฟ้องเจ้านายจนทะเลาะกันบ่อย
คือทั้งคู่เป็นผู้จัดการคนละสาขา ผู้เสียชีวิตเคยมาหาเรื่องผู้ก่อเหตุหลายครั้ง
ครั้งนี้ผู้ก่อเหตุอาจจะตั้งรับ แต่สิ่งที่ทำให้ไม่สบายใจก็คือผู้เสียชีวิตนอนรอการช่วยเหลืออยู่นานน่ะทำไมไม่มีใครช่วย
เหมือนกับว่าเขานอนอยู่เป็นยี่สิบนาทีจนเขาตายอยู่ตรงนั้นนะคะ
ก็บอกว่าให้เอาส่งโรงพยาบาลก็ไม่มีใครเอาส่งมีแต่คนมามุงดู มีรถกระบะมีรถกระบะมาจอดคันหนึ่งจะเอาขึ้น

ยืนมองดูจนเขาขาดลมหายใจอะ ตอนนั้นเขาพูดหรืออะไรไหม คือเขาเขาคือเขายังรู้สึกตัว
อย่างว่าแหละนะเราทำอะไรไม่ได้
ก็รู้จักกันลูกค้าที่ร้านด้วย
ช่วงที่มี ไม่ได้ชุนละมุนเลย มันตอนเที่ยงนะ
ไม่ได้มาชุลมุนมีร้านพี่ร้านนี้ร้านพี่

ไม่ได้ตะโกนโหกเวกโวยวาย

แค่นี้เลยพี่ได้ยินแต่เสียง
เสียงเสียงคนแทงอะ
เขาก็บอกว่าแบบ
คือทางนี้จะมาทางเขาเขาพูดอย่างนี้

พี่เห็นตอนที่เขาเขายืนแล้วเขานั่งแล้ว
แต่ว่าก็ยืนเถียงกันไม่ได้ไม่ได้วิ่งไล่กันไม่ได้กวด
ที่นั่นก็ยืนทางนี้ก็ยืนทางนี้ก็ยืน

แต่สุดท้ายแล้วภาพจากกล้องวงจรปิด
หรือว่าคลิปภาพต่างมันก็จะเป็นหลักฐานสำคัญนะคะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะว่าอย่างที่เราเล่าไป
ผู้ก่อเหตุก็ให้การกับตำรวจค่อนข้างจะไม่สอดคล้อง

ตำรวจก็เลยสรุปเหตุการณ์เอาไว้แบบนี้นะคะ
ผู้กำกับสพบังพลีบอกว่าคือทั้งคู่เนี่ย
จริงแล้วเขาก็เป็นเพื่อนกันรู้จักกัน
ทำงานอยู่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าคนละร้านกัน
แต่ว่าเจ้าของเดียวกันแล้วก็เป็นผู้จัดการร้านทั้งคู่นะ
แต่เขาก็มีเรื่องทะเลาะกันแล้วก็เคยเหมือนกับมีการข่มขู่กัน
เรื่องของการแย่งรถวิ่งส่งสินค้าให้กับลูกค้า
แล้ววันนี้ที่ถึงขั้นตายไปคนนึงจริงเขานัดเคลียร์ใจกัน
กลายเป็นเรื่องเศร้าคนหนึ่งตายคนหนึ่งติดคุก
หลายคดีแล้วฮะไอ้นัดเคลียร์ใจเนี่ย